แต่ว่าเราไปดูความสวยงาม
ความวิจิตของโบสถ์กันหน่อยเพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะ
มีพระหลายองค์เลยนะคะที่ประดับประดาไปด้วยเหรียญ
ที่วัดทุ่งตูมคำบ้านนาคาตำบลนาคาจังหวัดอุดรธานีนี่แหละค่ะ
เล่าให้ฟังนะคะก็คือพระอาจารย์เจษดามหาลาโพรองเจ้าอาวาส
บอกว่าวัดทุ่งตูมคำเนี่ยเคยเป็นวัดร้างอยู่กลางทุ่งนานะ
แต่พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พระอธิการธวัชชัยฐานิสโร
ท่านก็มาที่วัดแห่งนี้ก็ขออนุญาตมาจำวัด
แล้วก็บูรณปฏิสังขรศาสนสถานแล้วก็องค์พระต่าง
จนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตัวรองเจ้าอาวาสเองเนี่ยได้บวชแล้วก็จำพรรษาที่นี่
ก็คุยกันว่าจะสร้างอุโบสถใหม่ทับบริเวณอุโบสถเก่า
ซึ่งทางกรมศิลปากรมาตรวจสอบแล้วว่าอุโบสถเก่านี้มีอายุกว่าสองร้อยปี

พอตกลงกันจะสร้างบูรณปฏิสังขรใส่ใหม่เสร็จเรียบร้อย
ปุ๊บก็คิดแหละว่าจะทำยังไงต่อไป
เพื่อที่จะให้สถานที่แห่งนี้มีคนมาเคารพสักการบูชามาทำบุญกันเยอะ
ก็เลยเอาเหรียญนี่แหละค่ะมาแปะที่องค์พระนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพระประธานหรือว่าพระพุทธรูปต่างนะคะ
เพื่อให้ชาวพุทธนั้นนำมาได้กราบไหว้
เรียกว่ามาไหว้ทีเดียวได้ทั้งสองอย่างคือ
พระพุทธรูปด้วยแล้วก็ถือว่าไหว้ในหลวง
ซึ่งอยู่ในเหรียญบาทต่างนั้นด้วยนะคะ
ถูกต้องซึ่งเหรียญทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ประดับไปแล้วกว่าสองแสนเหรียญ
สังเกตนะคะยังมีพระพุทธรูปบางองค์
ที่ยังไม่ได้ประดับ ต้องการอีกเป็นแสนเหรียญเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องเชิญชวนประชาชน
ที่อยากจะมาร่วมทำบุญเอาเหรียญมา
ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญใหม่เหรียญบาทเหรียญสลึงเหรียญสตางค์ก็แล้วแต่เอามาร่วมกันได้นะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นทานการสร้างกุศลอีกแบบหนึ่งแล้วคุณเห็นไหมว่าทั้ง ครับ
หมดทั้งมวลที่ได้ชมไปเนี่ย มีมากกว่าล้านเหรียญแล้ว อ่า ถูกต้องเพราะฉะนั้นถือว่ามันเป็นการอนุรักษ์ ค่ะ ฮะเป็นล้านเลยเหรอ? เยอะ จริง
เหรียญเก่าเหรียญโบราณที่อาจจะไม่เคยเห็นกันอีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ
แล้วก็นอกจากนั้นนอกจากเหรียญแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคงเห็นแว๊บไปแล้วแหละ
ว่ายังมีพระเครื่อง พระเครื่องเนี่ยก็เอานำมาประดับประดาบริเวณอุโบสถบริเวณผนังอุโบสถต่างๆด้วยนะคะ
โดยทางวัดตั้งใจจะติดองค์พระเครื่องให้ได้ถึง สี่หมื่นแปดพัน องค์ด้วย
และคุณผู้ชมสังเกตดีนะบางจุดเนี่ยเป็นพระสมเด็จนะ
สมเด็จที่เขาเคารพสักการบูชากันเป็นมูลค่าเช่าบูชาเป็นแสน
ที่นี่ก็มีหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะไปชมความสวยงามของพระอุโบสถ
ก็ตามของพระพุทธรูปที่ประดับด้วยเหรียญแบบนี้นะคะ
อย่าพลาดไปอุดรธานีไปคำชโนธทั้งทีก็มาที่นี่ด้วย
จะได้คุ้มได้เห็นอะไรดีหลายอย่างนะคุณผู้ชม
ผมว่าเป็นกุศโลบายที่ดีนะในการเชิญชวนให้ประชาชนเข้าวัดไปทำบุญ
เพราะว่าการไปบริจาคเหรียญเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนมีเหรียญติดไม้ติดมือกันอยู่แล้ว

ถ้าบางเหรียญที่คุณผู้ชมมีความต้องการอยากจะไปบริจาคอันนี้ดีมากเลย

ประดับประดาอยู่บนตัวพระพุทธรูปเนี่ยนะ